ทีนี้ไปดูในมุมของคนที่จะมารอต้อนรับคุณทักษิณกลับประเทศไทยนะคะ
มีกลุ่มคนเสื้อแดงอีสานยี่สิบจังหวัดนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางมาคุณทักษิณจะกลับมาวันที่สิบสิงหา
มาตั้งแต่วันที่เก้าคือจะมารอรับเลยที่สนามบินดอนเมือง

ท่านนี้เป็นแฟนคลับตัวยงของคุณทักษิณถึงขั้นเคยบินไปหา
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูเรื่องราวของเจ๊อ้อยโคราชหน่อยค่ะ
เป็นเจ้าของร้านเจ๊อ้อยเฉาก๊วยโบราณโคราชนางแสนสุขอายุหกสิบสองปีนะคะ
เป็นแฟนคลับของคุณทักษิณพาไปดูในบ้านเนี่ย
มไปหมดเลยตั้งแต่สมัยคุณทักษิณ
เป็นนายกอยู่พักไทยรักไทยจนไปดูไบ
เจ๊อ้อยบอกว่ารู้จักกับคุณทักษิณตั้งแต่ปี สองพันห้า
ตอนนั้นคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนั่งรถไฟมาโคราช
ก็เลยเอาเฉาก๊วยไปฝากหลังจากนั้นตัวเองก็กลับบ้านนะคะ
คุณทักษิณกินเฉาก๊วยแล้วบอกอร่อย เฉาก๊วยร้านไหนเนี่ยอร่อย
ส่งคนมาถึงบ้านเจ๊อ้อยเลยนะมาซื้อเฉาก๊วยเอาไปกินอีก
อ้อยบอกประทับใจคุณทักษิณมากทุกครั้งที่มาโคราชก็จะไปรับตลอดเลย
ไปรอต้อนรับนะคะทีนี้พอถูกยึดอำนาจคุณทักษิณไปอยู่ดูไบ
เจ๊อ้อยบอกไปเยี่ยมทุกปีเลยอะคุณผู้ชมไปเยี่ยมทุกปีโทรศัพท์หา
ติดต่อทางโซเชียลพอรู้ว่าคุณทักษิณจะกลับมา
สิงหาคมนี้ตื่นเต้นดีใจจะไปต้อนรับที่สนามบินดอนเมือง
จะไปตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมเลยค่ะก็เลยอยากจะฝากถึงพลเอกประยุทธ์ด้วยอะค่ะ บอกว่าทำไมพอนักข่าวครับ
ถามถึงคุณทักษิณพูดชื่อทักษิณไม่รู้คุณประยุทธ์ดูโมโห

ลุงตู่ทำไมชอบอารมณ์เสียถ้าพูดถึง
ไม่ดีทุกทีเลยค่ะลุงตู่ฝากบอกลุงตู่ด้วยนะคะ
บอกว่าใจเย็นๆค่ะ ถ้าเกิดวันหลังเขามาถามหาลุงตู่
แล้วทักษิณโมโหมั่งลุงตู่จะมีความรู้สึกยังไง
ต้องใจดีๆ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ จะได้สบายค่ะ
เจ๊อ้อยก็ว่าไป อืม เอาล่ะทีนี้ค่ะที่ปรึกษากลุ่มสตรี
จังหวัดภาคอีสานคุณพนวดีตันติสิรินบอกว่าพอรู้เรื่องของเวลา
ที่ชัดเจนว่าสิบสิงหาคมคุณทักษิณจะมาจะมาที่สนามบินดอนเมืองเนี่ย
เขาก็ประสานกันแก่นำกลุ่มสตรีเสื้อแดงภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด
นะคะก็ตั้งใจว่าจะไปรับนะคะขับรถไปเองบ้างเหมารถตู้ไปบ้าง
ทยอยกันไปตั้งแต่เก้าสิงหาคมนั่งรถไฟไปบ้างก็จะนั่งรถไฟ
หนองคายกรุงเทพมั่นใจว่ารถไฟเต็มทุกโบกี้อะค่ะ
แล้วก็ฝากบอกไปนิดนึงว่าแหมถ้าอดีตนายกยิ่งลักษณ์กลับมาด้วยเนี่ยนะ
จะยิ่งดีใจแล้วยิ่งยินดีมาก
มาก ภาคประชาชนก็ ก็กังวลและเป็นห่วงเป็นใยมานานแล้ว กลัวความไม่ปลอดภัย
แต่เมื่อถึงจุดนี้มันเหมือนกับ เอาไงเอากัน พอถึงจุดหนึ่งเราเข้มแข็งเราบอกมาเลย
มาสู้กับความอายุติธรรม ทำอายุติธรรมให้เป็นความเป็นธรรมให้กับท่าน
เพราะว่าพี่น้องเราคงมากันเยอะ
อย่างท่านนายกยิ่งลักษณ์เองกลุ่มคนเสื้อแดงจะมีการให้กำลังใจ
คือเราก็ยังไม่ทราบว่าท่านจะกลับมาพบกันไหม
หรือท่านนายกทักษิณกลับมาก่อน
เพราะไม่มีข่าวท่านยิ่งรักจะกลับนะ
ถ้าถ้ากลับมาพร้อมกันก็ ก็ดีค่ะ
คือก่อนหน้านี้ที่จะมีข่าวเมื่อวานนี้ว่าคุณทักษิณจะกลับวันที่สิบสิงหาคมเนี่ย
มันจะมีข่าวเรื่องการเสียชีวิตของอดีตคนขับรถของคุณทักษิณที่ชื่อว่าลุงป๊อก
ตับนะครับตอนที่เป็น
นายกนี่ฮะลุงป๊อกก็ขับรถให้

นะครับ คือลุงป๊อกเนี่ยพอเสียชีวิตไปก็มีข่าวว่าทาง
คุณทักษิณก็แจ้งไปยังครอบครัวลุงป๊อกนะฮะบอกว่า

ขอให้เก็บศพไว้ก่อนเดี๋ยวคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมา
ร่วมพิธีนะฮะแล้วเมื่อวานก็มีข่าวว่าจะกลับวันที่สิบสิงหาคม
นั่นหมายความว่าจะกลับจริงใช่ไหมเนี่ยนี่นะครับ
ลุงป๊อกนายวิชัยช่างเหล็กนะครับอายุเจ็ดสิบสามปีอดีตคนขับรถคู่ใจของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ
เสียชีวิตเมื่อสิบเก้ากรกฎาคมนะครับ ศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขมาพิราตาราม
ราชวรวิหารที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ทางครอบครัวได้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับสวดพระอภิษฐรรมตั้งแต่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับ
แล้วก็จะเก็บศพเอาไว้ก่อนเบื้องต้นสามสิบวัน ตามที่คุณทักษิณเนี่ยบอกมานะฮะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ระหว่างนี้เนี่ยถ้าถึงวันที่สิบสิงหาคมก็จะอยู่ในช่วงสามสิบวันนี้นะครับ
มีสมาชิกในครอบครัวชินวัฒน์นะครับอย่างคุณหญิงพจมานณป้อมเพชร
คุณพินทองทานะฮะแล้วก็คุณแพทองทานเองก็ไป
แสดงความอาลัยในงานศพของลุงป๊อกนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับคุณทักษิณก็ส่งพวงหลีดมาร่วมแสดงความอาลัย
ทางครอบครัวตอนนี้ก็ทำพิธีบรรจุศพเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ
ที่คุณทักษิณบอกเอาไว้นะครับให้เก็บศพลุงป๊อกไว้ก่อน
เพื่อรอให้คุณทักษิณเนี่ยกลับมาร่วมพิธีชาปนกิจ
นี่ฮะพวงหลีดดรทักษิณชินวัตรและครอบครัว
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับลูกสาวของลุงป๊อกนะครับ
บอกว่าคุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อยี่สิบกรกฎาคมนะครับ
ลูกสาวบอกว่าพ่อเนี่ยเคยทำอาชีพรับจ้างล้างรถมาก่อน
คุณทักษิณตอนเป็นนักธุรกิจเนี่ยไปล้างรถบ่อย
ไปล้างรถที่คุณพ่อที่คุณพ่อเนี่ยรับจ้างล้างรถนะครับ
จนสนิทสนมกันพอคุณทักษิณมาทำงานทางการเมือง
ก็ชวนคุณพ่อมาเป็นคนขับรถให้
จากนั้นก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
จนกลายเป็นคนขับรถคู่ใจของคุณทักษิณ
พอคุณทักษิณต้องหลีภัยทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศ
คุณพ่อก็ยังไปทำงานอยู่ในบริษัทของคุณทักษิณเหมือนเดิม
แต่ทำตำแหน่งอื่นแล้วไม่ได้ขับรถแล้ว
แล้วที่ผ่านมาคุณพ่อจะบ่นหาบ่นคิดถึงคุณทักษิณให้ลูกหลานฟังตลอด
จนกระทั่งล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตในวัยเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ระหว่างที่สวดศพคุณพ่อทางครอบครัวคุณทักษิณก็ติดต่อมาหา
แล้วก็ขอเป็นเจ้าภาพดูแลค่าใช้จ่ายในงานให้ทั้งหมด
แล้วก็แจ้งขอให้เก็บร่างคุณพ่อไว้ก่อน
ทำให้ทางครอบครัวของ ลุงป๊อกเนี่ยบอกว่าทราบซึ้งใจเป็นอย่างมาก
ก็ภาคภูมิใจ ที่เขาเป็นคนดีอะค่ะ
รักค่ะค่ะ รู้สึกยังไงบ้างที่
ทักษิณจะกลับมาเมืองไทยนะ และจะมาร่วมงานเผาศพคุณพ่อเราด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็เป็นเกียรติค่ะให้กับครอบครัวค่ะ
เขาก็ทำงานกันมาตั้งตั้งนานแล้วค่ะยัง สมัยที่ยังเป็นนักธุรกิจอะค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับทางวัยยาวัชกรวัดเขมาพิราตารามนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าหลังจากสวดพระอภิษฐรรมศพลุงป๊อก
คืนสุดท้ายคือยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับ
ทางครอบครัวก็ได้ขอให้บรรจุศพในวันนั้นไว้ก่อน
รักษาไว้ที่วัดนะครับแจ้งว่าจะขอเก็บเบื้องต้นสามสิบวัน
แต่จะนำไปชาปนกิจวันไหนเนี่ยทางครอบครัวยังไม่ได้แจ้งให้ทราบ